หลายท่านบอกว่ายังไม่จุใจกับเรื่องของโชคลาภตัวเลข

อีกสักหน่อยแล้วกันเพราะมันโค้งสุดท้ายแล้ว
ไปดูกันหน่อยยังมีให้ดูอีกหลายที่เลยคุณผู้ชม
ดูกันให้ดีแล้วกันนะฮะพาไปที่พระนครศรีอายุทยากันก่อนเลยครับ
นี่ก็ไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซ
คึกคักไปด้วยนักเสียงโชคเช่นเดียวกันนะฮะ
แวะเวียนไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่ฤษีพรหมเมษแล้วก็กุมารเจ้าสัวเหงครับ
ทั้งวันทีเดียวแล้วก็ไปร่วมพิธีถวายข้าวสาร
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
แล้วก็มีพิธีเจิมกระเป๋าและเคสโทรศัพท์มือถือเพื่อ

สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็ต้องไปส่องหาเลขกันนะครับ
งวดนี้เขาว่ากันว่ามันชัดเจนเหมือนเดิมแล้วครับที่นี่
แล้วมันก็เป็นตัวเลขปรากฏขึ้นแบบนี้เลยคุณผู้ชม
นี่ขึ้นมา โอ้โหสีแดงชัดมากค่ะ
ไม่ต้องคิดว่าเลขอะไรครับมันเลขเยอะ
อยู่ที่คุณผู้ชมจะมองจะจับคู่ว่ามันเป็นเลขอะไรดี

มันมีต้องหกตัวเลขคุณมีศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด เก้าเอาแล้วแต่

ก็เกิดจากการทำพิธีจรดตัวเลขของอาจารย์บรือศรีเนร

เรียกว่าเลขโสรสสระตะนะฮะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็นำไปเสี่ยงโชคแล้วก็ลุ้นกันงวดนี้แหละ
วันนี้คงจะทราบดีว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ
ส่วนที่พื้นที่อำเภอบางซ้ายจังหวัดเดียวกันนะคะ

ที่นี่มีการทำพิธียกสารกุมารทอง
ใกล้บ้านพักครูโรงเรียนวัดมรคทายวันค่ะ
ชาวบ้านเขาก็นำเครื่องเส้นไหว้ไปขอพรจากกุมารทั้งสี่ตน
ชื่อว่าพลายเงินพลายทองพลายเพชรแล้วก็พลายแก้วนะคะ
แล้วก็ส่องเลขเด็ดในขันน้ำมนต์เหมือนกันเลย

นางสาวสุกัญญาพรมหอมครูชำนาญการพิเศษบอกว่า

ฝันเห็นกุมารทั้งสี่ตนเลยมาวิ่งเล่นแถวบ้านพัก
กุมารก็บอกให้เอาเลขเนี่ยไปเสี่ยงโชคนะ
แล้วถ้าได้ซื้อบ้านใหม่ให้ด้วยสร้างบ้านใหม่ให้ด้วย
เธอก็เอาเลขจากความฝันนั้นนะคะ
มาลองเสี่ยงโชคดู
ปรากฏถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวก็คือเลขแปดหนึ่ง
งวดของวันที่สามสิบธันวาคมค่ะ
ได้เงินรางวัลมาแปดหมื่นนะคุณ

เธอก็ทำตามสัญญานะคะสร้างสารหลังใหม่ให้กุมาร
ส่วนตัวเลขในขันน้ำมนต์เธอเห็นเป็นตัวเลข

มันคือสามตัวเกี่ยวกันอยู่อ่าใบให้ละกัน
นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะค้างไว้พอ สมควรนี่ไง

นี่พระนครศรีอยุธยาใช่ไหมคะ?
ต่อกันเลยขึ้นเหนือไปเชียงใหม่กันดีกว่าค่ะ

ที่วัดศรีรัตนมงคล
ที่ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านเนี่ยค่ะไปเพ่งหาเลขเด็ดในบาทน้ำมนต์

พระธาตุเจดีศรีรัตนมงคล

พิธีนี้มีพระเกจิเข้าร่วมหลายรูปนะคะ
ชาวบ้านก็ไม่พลาดโอกาสที่จะได้เลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคกันในงวดนี้
ส่องกันดูในบาดน้ำมนต์ชาวบ้านเห็นน้ำตาเทียนดูคล้ายๆตัวเลขอะไรเดี๋ยวส่องกันดูเอา
ก็เลยนำโทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้แล้วก็ไปแชร์ให้ญาติพี่น้องได้ร่วมลุ้นกันด้วย อืม
ไปต่อที่วัดราชรังสรรค์อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะฮะ
ชาวบ้านเขาก็พากันร่ำลือถึงความอัศจรรย์ของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ผุดขึ้นมาในหลุมฝังลูกนิมิตนะครับ
กลางงานพิธีฝังลูกนิมิตรยกช่อฟ้าเมื่อวาน
ชาวบ้านก็แห่ไปทำบุญกันเยอะพร้อมกับตักน้ำขึ้นมาบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
พระครูมงคลวรากรธนธรรมโมเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่าน้ำใสเนี่ยมันผุดขึ้นมาแล้วมันก็เย็นด้วย
ขึ้นมาในหลุมฝั่งลูกนิมิตรหลุมที่เก้าลึกหนึ่งเมตรกว่า
หลุมที่เก้านะครับลึกหนึ่งเมตรกว่า
นี่คุณโปรดฟังอีกครั้งนะครับหลุมที่เก้า
ทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ก็พากันไปตักมารักษาโรคต่างตามความเชื่อของแต่ละบุคคล
บางคนก็ไปส่องเลขจาก หลุมนี้นะครับชาวบ้านก็บอกว่าเห็นกันไปตามตามกันแหละ
เก้าบ้างสาวบ้างอะไรก็ว่ากันไป
ไปดูอีสานกันหน่อยนะคะ บรรยากาศบริเวณวัดภูตะเภาทองที่ตำบลกุดหมักไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
คึกคักมากเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยแห่ไปร่วมพิธีเปิดไตรโลกธาตุบวงสรวงสร้างรูปปั้นเจ้าปู่มุจลินนาคราชแห่งเทือกเขาภูพานน้อยเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
คือต้องบอกว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของวัดเนี่ยนะคะจะเป็นลานหินก็มีหินขนาดใหญ่มากกว่าสามสิบลูกรูปร่างเนี่ยแปลกตามาก
บางส่วนมีรูขนาดใหญ่คล้ายรูพญานาคจำนวนมากและด้านล่างก็จะเป็นโพรงใหญ่คล้ายท้องพระโรงด้วย
หลายคนก็มีจินตนาการไปว่าที่นี่มันคือเมืองพญานาคอะไรยังไงหรือเปล่า
ก็มีการทำพิธีกันพอทำพิธีเสร็จปุ๊บชาวบ้านวิ่งก่อนเลยค่ะวิ่งไปไหนคุณ ไปไหน
วิ่งไปหาขันน้ำมนต์สิคุณ วิ่งไปหาขันน้ำมนต์ก่อนเลยนะคะ บางคนบอกว่า อืมส่องน้ำตาเทียนแล้วเห็นนะ
อันนี้ขอยายถ่ายหน่อยร้านเอ้ย ยาย เออเห็นนะ เห็นเป็นตัวเลขจุดจุดจุดจุดจุดจุด
ไม่ใช่สิ อ๋อเหรอนี่ดิฉันเห็นเป็นตัวอักษรตลอดเวลา
ชาวบ้านบางส่วนเนี่ยเขาบอกว่าขันน้ำมนต์ส่องแล้ว
เอาขออีกสักต่อนึงนะเจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์
งวดนี้ก็ทาถูกันไปนะคะ ทาถูกันไป
แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีเลขอยู่ชุดหนึ่งที่ทั้งที่ต้นตะเคียนแล้วก็ที่ขันน้ำมนต์เหมือนกัน
กันคล้ายกันนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกในเฟซบุ๊คแล้วกันนะฮะเราบอกที่หน้าจอไม่ได้นะ
เดี๋ยวไปตามต่อที่ เฟซบุ๊ก คุณทัศนัยยังไม่ไปไหนค่ะยังคงอยู่ที่อุดรธานี
ต่อกันคุณผู้ชมไปดูกันที่เกาะคำชโนธวังนาคินนะคะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้ทั้งวันเลยค่ะนักเสี่ยงโชคแห่ไปไหว้ขอพรพญานาคราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา
จากนั้นก็แวะไปส่องเลขเด็ดกันที่ต้นมะเดื่อยักษ์หลายคนบอกนะคะว่ามาที่ต้นมะเดื่อยักษ์เนี่ยก็เห็นปรากฏเป็นเลขอะนะสองตัวสองชุดสลับกันเดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าเป็นเลขอะไรเห็นหรือเปล่าอ่า ตืด
นอกจากที่บริเวณต้นมะเดื่อยักษ์แล้วนะคะที่ลานบวงสรวงก็เนืองแน่นไปด้วยชาวบ้านที่มาทำพิธีแก้บนบ้างเปิดทรัพย์รับโชคบ้าง และเมื่อทำพิธีเสร็จทุกคนต้องส่องหาเลขเด็ดกันนี่ค่ะขันน้ำมนต์เจ้าพ่อจ้ำอะขันน้ำมนต์ของพ่อจ้ำนะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยนะคนที่มาร่วมพิธีเขาบอกว่าเห็นเป็นเป็นเลขเดียวกันหมดเลยแต่คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูเอา
ต้องส่องดูดีนะ แต่ก็เห็นเป็นเลขสามตัวนะครับ
เพราะทุกคนได้เลขกันหมดเลยแล้วก็ไปแวะแผงลอตเตอรี่นะคะเขาบอกว่าขายดีเกลี้ยงแผงเลยล่ะคุณ เนี่ยค่ะมุงกัน
ใหญ่เลย อืมอะไปที่วัดสุนทรธรรมารามครับตำบลขามเตี้ยอำเภอโพชัยที่ร้อยเอ็ดนะชาวบ้านก็ทยอยไปขอโชคลาภ
จากปู่คำกับย่าทองนะชาวบ้านก็เชื่อว่าสิงสถิตอยู่ในหายหินโบราณ
โดยชาวบ้านใช้แป้งฝุ่นโรยบนฝ่ามือแล้วก็ไปรูปคำถูตนตะเคียน
แล้วก็หายหินเพื่อไปส่องหาเลขเด็ดที่ปรากฏออกมาบ้าง

คนก็บอกว่าเห็นเลขหกตัวเดียวอะไรก็พาไปเสี่ยงโชคกันไปนะครับ
ยังไม่หมดเขาบอกว่ามีเลขของดาราด้วยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะเลขเด็ดคนดังของดาราเจ้าไหนให้อะไรกันบ้าง
ไปดูกันหน่อยเริ่มจากคนนี้ก่อนเลย

โอ้ย ขาประจำ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังขาประจำจริง
นั่งอยู่ในตุ๊กเลขทะเบียน

คุณจะกลับได้เขาเดี๋ยวมันเคลื่อนนะ

เออเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่า
วันนี้พาซันเดย์ไปอาบน้ำไม่อยากขับรถเก๋งไปเดี๋ยวเขาหาว่าเวอร์
ซื้ออาหารซันเดย์สี่ซ้ำหกบาท
อาบน้ำตัดเล็บซันเดย์รวมแล้ว สาม สี่ ห้า บาท
เอ๊ะทำไมมันเหมือนเลขที่ผมชอบยังไง
ไม่รู้บอกไม่ถูกเลยนะเลขเดียวกันอย่างนี้เหรอ?
วงเล็บไว้ประจำอะค่ะไม่รู้นะ
ใช้วิจารณญาณในการดูเอาเองกันแล้วกัน
แฟนคลับบอกเลขสวยเลขสวยนะเออขอตามซะหน่อยละกัน
อ้าวส่วนก่อนหน้านี้อีกภาพที่พี่มนต์สิทธิ
ถ่ายรูปลอตเตอรี่หลายใบในมือนะคะยืนอยู่หน้าบ้าน

หลายคนก็บอกอืมอันนี้ก็จะเอาเอาไปลองก่อนไปลองดูนะ
เขาฝันเนี่ยคุณเขาเล่าให้ฟังว่าฝันแปลก
ว่ามีผู้ชายต่างชาติแล้วก็ยืนอยู่
มีงูจงอางพันอยู่ที่แขนแล้วก็กำลังแผ่แม่เบี้ยด้วย

ชาวต่างชาติเนี่ยคือเลขเจ็ด
งูคือเลขหกหรือไม่ก็เลขห้า
แถมล่าสุดเมื่อวานนี้สดร้อน

คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่าเนี่ยถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะจะตะโกนดังๆเลยปลดหนี้บ้านกับรถได้แล้ว
เอาใจช่วยครับแต่มันอยู่ที่ผมแล้ว